มาติดตามข่าวกันนะครับคุณผู้ชมฮะมีคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่มุมห้องถูกมัดมือไพ่หลังแบบนี้
ถูกถอดเสื้อนะฮะแล้วก็มีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งถาม
ใครสั่งให้ทำใครสั่งให้เอาน้ำกรดมาสาดต้นกัญชาเสียหายนับล้าน
นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ที่ปลาไผ่อะพี่ เริ่มเลย เริ่มที่พี่ทำกับผมอะ

ไม่หมื่นหนึ่งแล้วเขาให้ทีละหมื่นทีละหมื่นไงพี่

ถูกเหมือนขู่เข็นบังคับให้ตอบอะไรบางอย่าง

และผู้ชายคนนี้ก็เอาคลิปมาร้องเรียนคุณกันจอมพลัง
ว่าถูกอดีตนายจ้างไร่กัญชาจับตัวมาขังในห้อง
ใช้สายไฟมัดมือไพ่หลังพยายามเค้นให้ยอมรับว่าเอาน้ำกรด
สาดต้นกัญชาในไร่จนเสียหายเป็นล้านล้านทำไม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำ
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนนะครับแล้วเขาก็เอาภาพมาให้ดูนะคุณนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูที่หลังของเขาสิคุณ
หลังเขาเป็นรอยหมดเลยนะฮะขอดูภาพจริงณปัจจุบันของเขาหน่อย
เพราะว่าเขาให้เราดูหลังของเขานี่คุณ
ดูสิเป็นรอยเขี้ยน หลังของเขามีรอยสักเต็มเหมือนกัน
แต่มันจะเป็นรอยเขี้ยนแบบนี้นะครับ ตัวของนายบุญส่ง
ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราบอกว่าถูกอดีตนายจ้าง
และชายชะกันสามคนบุกอุ้มจากบ้านพัก
ขังไว้ในห้องที่ไร่กัญชาจับมัดมือฮะ
ใช้สายไฟเขี้ยนตีและทรมานสารพัด
เมื่อกี้เขาเป็นแบบนั้นเลยนะฮะเพื่อให้ยอมรับบางอย่าง
รับว่าอะไรว่าเป็นคนใช้น้ำกรด
ที่ใช้หยอดยางพาราเอาไปหยดใส่ต้นกัญชา
ต้นกัญชาในไร่ของอดีตนายจ้างเสียหายเป็นล้านล้านนะครับ
ตัวเขาเองปฏิเสธนะคุณตอนแรกปฏิเสธ
แต่พอปฏิเสธไปก็ถูกรุมกระทืบจนน่วมนะครับ
สุดท้ายเขาบอกแบบนี้นะเขาอ้างแบบนี้นะนายบุญส่งบอก
บอกว่าเขาต้องอ้างว่าเป็นคนทำอะไรค่ะแต่มีคนจ้างฮะ
และคนจ้างเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน คุณผู้ชมฮะคนจ้างเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เขาถึงรอดออกมาได้ นะฮะทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เราก็ไปถามอีกฝั่งคืออดีตนายจ้าง
อดีตนายจ้างบอกว่าปลูกไร่กัญชามาในไร่มี สองพัน ต้น
ส่วนนายบุญส่งซึ่งเป็นอดีตลูกจ้าง
จริงก็คอยดูแลต้นกัญชาอะไรต่างนานามานานแล้ว
แต่หลังมีพฤติกรรมแปลกทำงานไม่ถามหาค่าจ้าง
แต่นึกจะหยุดก็หยุดนะฮะไม่นานก็พบว่าต้นกัญชา
หยอดน้ำกรดจนเสียหายไปสิบล้านบาท
ทีนี้ตัวอดีตนายจ้างก็สงสัยสงสัยนายบุญส่ง
นายบุญส่งไม่เห็นเรียกค่าจ้างเลยเอาเงินมาจากไหน
หรือไปรับเงินใครเพื่อมาทำลายต้นกัญชาภายในไร่แห่งนี้
รับว่าไปเอาตัวนายบุญส่งมาจริง
แล้วตัวนายบุญส่งเนี่ยก็อ้างว่ามีผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
จ้างให้มาทำลายต้นกัญชาของเขา
ได้ค่าจ้างทีก้อนใหญ่ก็ห้าหมื่นก้อนเล็กก็เดือนละหมื่นอะไรแบบนี้นะครับ
เขาก็เลยคิดว่าโอ้โหนายบุญส่งเนี่ยถูกจ้างมาจริงหรือเปล่า
แต่ตอนหลังก็คิดว่านายบุญส่งอาจจะโกหกนะเพื่อจะ เอาตัวรอด ค่ะ

แต่ถามว่ายอมรับไหมว่าเอาตัวมากักมาทำอะไรนี้

ทีนี้ฝั่งผู้ใหญ่บ้านที่ถูกแอบอ้างนะที่ถูกนายบุญส่งแอบอ้างนะฮะ

ผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่เจือนแมลงพันธ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโคกว่านนะครับ
ก็บอกว่าตอนแรกเห็นสภาพของนายบุญส่งก็สงสารนะ
แต่ติดใจที่นายบุญส่งทำไมเอาชื่อผมไปอ้าง
อ้างว่าเป็นคนว่าจ้างให้ไปทำลายต้นกัญชาของลูกบ้าน
แล้วผู้ใหญ่รู้เห็นเป็นใจด้วยมีส่วนรู้เห็นด้วยไหม?

ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการกระทำของใครเลย

เพราะทำให้เขาเสียหายนะอาจจะแจ้งความฐานหมิ่นประมาทด้วยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหรอกบังเอิญผู้กำกับท่านเรียกผมเข้าไปในห้องท่านก็ถามว่า
ผู้ใหญ่รู้กับเหตุการณ์ตรงนี้ไหมเออผมไม่รู้นะครับผมมาเคสอื่นครับ ผมผมไปเคสของผัวเมียทะเลาะกันผมจะฟ้องกลับเหมือนกันแหละครับ สาเหตุทำไมต้องเอาชื่อของผู้ใหญ่ไปอ้าง

มีการแอบอ้างแบบนี้แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะโดนอะไรอีกหรือเปล่า

แต่ว่าทำไงได้เดี๋ยวต้องเรียกมาคุยกันให้หมดนะ
เพราะผู้ใหญ่ไม่เคยว่าจ้างให้ใครหรือนายบุญส่ง
เอาน้ำยาหยอดยางพาราหรือว่ากรดไปหยอดต้นกัญชาของใคร
ใช่เรื่องนี้พอฟังแล้วมันก็แปลกนะ